คุณผู้ชมคะเมื่อต้นเดือนนี้คือเราก็ติดตามเรื่องโครงการที่เป็น
ใช่ค่ะเขาพร้อมวันนี้วันแรกเที่ยวบินปฐมเริกมาลงนะคะ
ที่บอกว่าเป็นเกาะดังสามเกาะที่ที่สุราษฎร์เนี่ยทั้งเกาะสมุยเกาะเต่าเกาะพะงันเลยค่ะ
นี่ดูค่ะ เที่ยวบินนี่แตะรันเวย์ก็คือเป็นเที่ยวบินปฐมฤกษ์เปิดการท่องเที่ยวสมุย พลัส โมเดลนะคะ
ตอน สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมานี้ค่ะ เป็นเที่ยวบินต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่สมุย
โดยนายฉัตรทันกุญชรณอยุธยารองผู้ว่าการด้านตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้
วันนี้เนี่ยเป็นเที่ยวบินของบางกอกแอร์เวย์จากสุวรรณภูมิมาเกาะสมุย
กลุ่มแรกเป็นกลุ่มสื่อมวลชนจากสหราชอาณาจักรเยอรมนีฝรั่งเศส
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเชิญสื่อมา
มาติดตามความพร้อมการท่องเที่ยวของเกาะสมุยเกาะพงันแล้วก็เกาะเต่า
การท่องเที่ยวจะเน้นเจาะตลาดกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ได้รับวัคซีนแล้ว
หรือว่ากลุ่มประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำหรือว่าความเสี่ยงปานกลาง
เป็นกลุ่มลูกค้าเก่าของสามเกาะเช่นกลุ่มยุโรปตะวันออกกลาง

นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในช่วงระหว่าง สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาเนี่ย
คาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ หนึ่งพัน คน

แต่เขาบอกว่าต้องการให้เกาะสมุยดำเนินการแบบค่อยเป็นค่อยไป
แล้วจะมีแผนนะคุณเปิดบินระหว่างเกาะภูเก็ตเกาะสมุย
ทุกวันเดือนสิงหาคมค่ะ
โครงการสมุยพลัสโมเดลเนี่ยจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
ตอนเย็นนี้หกโมงครึ่ง
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ไม่ได้ไป ตอนนี้เนี่ยคือนายกไม่ได้เดินทางไปสมุย

เดี๋ยวถ้าไปเดี๋ยวเหมือนกรณีที่ไปภูเก็ตแซนบล็อกอีกนะฮะ

ก็ไปคุยกับอาชีพบริการภาคการท่องเที่ยว
ไปคุยกับพนักงานขับรถตู้โดยสารบนเกาะสมุยค่ะ
นี่คือคุณธนิกรทองนุ้ยนะคะ
บอกว่าการเปิดโครงการสมุยพลัสโมเดล
จะช่วยให้เศรษฐกิจของเกาะสมุยฟื้นตัว
เพราะว่านักท่องเที่ยวก็จะมาใช้จ่ายมาจับจ่ายใช้สอย
แล้วก็เชื่อว่ารัฐจะวางระบบป้องกันคัดกรองได้
เดี๋ยวฟังเสียงของพนักงานขับรถตู้โดยสารที่เกาะสมุยหน่อยนะคะ
มีระบบป้องกันอะไรโอเคอยู่นะครับผม
ก็ได้ฟื้นฟูเกาะสมุยด้วย

แม่ค้าน้ำปั่นคนนี้เป็นยังไงเอ่ย ไม่อยากให้เปิดสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าโรคอะไรมันยังไม่หายเลยใครยังคุมไม่ได้อยู่เลย ค่ะ ไอฉีดยาบางคนฉีดมาก็ยังติดอยู่เลยค่ะถ้าเปิดมันดีขึ้นก็ก็ลองดูค่ะเพราะว่าอะไรมันก็เงียบหมดไปหมดเลยกว่าสมัยตอนนี้ ใช่ค่ะ ครับครับ ครับ ก็อยากอยาก

ความปลอดภัยให้กับคนในพื้นที่บ้างครับ ก็มาตรการก็ต้องสวมแมสอะไรพวกนี้ค่ะ

ทีนี้พูดถึงสมุยพลัสโมเดลกันหน่อยละกันค่ะ
พื้นที่นำร่องสามเกาะที่สุราชเกาะสมุยเกาะพงันเกาะเต่า

วันแรกนักท่องเที่ยวจะต้องพักที่โรงแรม
มันเป็นสถานที่กักตัวทางเลือกบนเกาะสมุยนะ
แล้วในสามวันแรกเนี่ยพอตรวจมาปั๊บไม่ติดเชื้อ

แล้วใช้บริการต่างของโรงแรมได้
พอวันที่สี่ถึงเจ็ดเนี่ยก็จะเที่ยวได้ในเกาะสมุย
โปรแกรมที่บริษัทนำเที่ยวเขามีมาให้
หลังจากนั้นวันที่แปดถึงสิบสี่ขยับออกจากโรงแรมได้ค่ะ

แต่มีข้อกำหนดนะว่าจะต้องเป็นโรงแรม
แล้วก็เปลี่ยนไปพักบนเกาะพังงันเกาะเต่าได้
ก็คือเหมือนกับสามเกาะนี้เขาก็จะโคกัน
ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดที่สุราช
เบื้องต้นก็มีรายงานนะคะว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่

มีผู้ป่วยที่อยู่ในอำเภอกเกาะสมุยหนึ่งราย
แล้วยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สองพันสามร้อย กว่ารายนะคะ ครับ